เคยไปเที่ยวเขาสามมุกที่ชนบุรีก็จะทราบดีว่าโอ้โหลิงเยอะแยะมากมาย
ใครถือของไปบางทีมันแย่งของกินก็มีนะหยิบไปเลยวิ่งราวก็มี
แต่ด้วยความดื้อความสนคุณผู้ชมขึ้นไปบนเสาไฟฟ้าถูกไฟช็อตตกลงมาบาดเจ็บสาหัสนะฮะ
ก็มีคนเข้าไปดูซะหน่อยแล้วก็เอาไปช่วยประถมพยาบาลกันนะครับ
เจ้าที่ดับเพลิงเทศบาลเมืองแสนศุกร์นำกำลังเข้าไปช่วยเหลือลิงคุณผู้ชมนี่
มันบาดเจ็บนะฮะถูกไฟช็อตตกลงมาจากเสาไฟสูงกว่าสิบเมตรทีเดียว
บริเวณเชิงเขาสามมุกที่ตำบลแสนศุกร์อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
เมื่อเจ้าหน้าที่ไปถึงเพราะว่าลิงสมเพศผู้นอนฟุบอยู่กับคนเสาไฟคุณผู้ชม
มีบาดแผลถูกไฟช็อตที่สะโพกด้านขวา
เจ้าหน้าที่เองเนี่ยฮะสงสารนะพอไปเห็นก็ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ
เพราะว่าลิงเนี่ยมันมีอาการดุร้ายอาจทำร้ายได้นะครับ
นายสุชาติน่วมรัศมีเจ้าหน้าที่ดับเพลิงบอกว่านำกรงไปครอบจับลิงตัวนี้
แต่ขณะเข้าไปใกล้เนี่ยมันแยกเขี้ยวขู่คุณผู้ชมมันจะกัดนะฮะ
พร้อมกับจะเข้าไปทำร้ายเจ้าหน้าที่ด้วย
แต่สุดท้ายก็สามารถจับลิงใส่กรงได้คือมันเจ็บอะเนอะ
มันกลัวคนไปทำร้ายก็ต้องขู่เป็นธรรมดา
สุดท้ายจับใส่กรงได้สำเร็จนะฮะก่อนนำตัวไปส่งให้กับสัตวแพทย์ ตรวจ สอบและรักษาอาการต่อไปแรม เยอะนะพี่
เนี่ยฮะตอนนี้ไปจับมันก็ขู่หน่อยนะครับ
สุชาติบอกว่าลิงตัวนี้น่าจะเดินไต่สายไฟไปมาเมื่อไปถึงบริเวณหม้อแปลงเก่า
ไม่ได้ใช้งานแล้วแต่คาดว่ายังมีไฟอยู่ตามข้อต่อสายไฟต่าง
ก็เลยถูกไฟช็อตล่วงลงมากระแทกพื้นบาดเจ็บสาหัส
จากนี้ก็ยังเคยพบลิงถูกไฟช็อตบริเวณดังกล่าวหลายครั้งแล้วด้วยนะครับ
และลิงก็เคยถูกรถชนบาดเจ็บและเสียชีวิตด้วยเหมือนกันครับนะฮะ

แล้วก็คนที่ขับรถผ่านไปมาบริเวณนั้นเนี่ย
ขับรถด้วยความระมัดระวังด้วย